ที่มีคุณค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เคยมีมานะครับ
นั่นก็คือตราพระราชลัญจกรของจักรพรรดิคังซีผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองจีนนานที่สุดถึง หกสิบเอ็ด ปีครับ
โดยจะนำออกมาประมูลในเดือนหน้าคาดว่าราคาเริ่มต้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านบาทนะครับ
โดยตราพระราชลันจกรของจักรพรรดิคังซีที่ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจที่สุดแห่งราชวงศ์ชิง
ถูกนำมาเผยโฉมให้สาธารณชนได้ชมก่อนที่จะเปิดให้มีการประมูลในเดือนเมษายนนี้
วัตถุโบราณชิ้นนี้นับเป็นวัตถุโบราณที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่สุด
นับตั้งแต่มีการเปิดประมูลมานะครับ
โดยจักรพรรดิคังซีทรงเป็นจักรพรรดิที่ครองบัลลังก์ยาวนานที่สุด
ถึง หกสิบเอ็ด ปียาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีน
นำกองทัพพิชิตแคว้นต่างได้อย่างราบคาบ
ในยุคที่ชนเผ่าต่างมีการก่อกระบด
รวมทั้งขยายอนาเขตถึงมองโกเลียและทิเบต
และนำพาความรุ่งเรืองและสันติสุขมาสู่ประเทศ
โดยตราพระราชลันจกรนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง

โดยตราพระราชกรลัญจกรนี้นะครับ
จะเป็นเหมือนอาญาสิทธิ์หรืออานัทแห่งสวรรค์

บริหารและปกครองบ้านเมือง

นอกจากจะมีตราพระราชลันจกรนี้แล้ว
ก็ยังมีโบราณวัตถุสำคัญอีกสองชิ้น

นั่นก็คือพระราชลันจกรหยวนเจียนใจ

ซึ่งยังเหลืออยู่เพียงสองฉบับในโลก

ล้านดอลลาร์ฮ่องกงหรือประมาณ